วันนี้ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลคู่กรณีของครูปรีชาในคดีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรีให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ปกติแล้วหมวดจรูนไม่ค่อยสัมภาษณ์อะไรมากนักถึงขั้นเข้าขั้นพูดน้อยเลยทีเดียวนะครับ
แต่วันนี้ให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจเลยบอกว่าที่ผ่านมาต้องเสียเวลาในการขึ้นศาลไปหลายรอบแต่ก็เหมือนกับได้ไปดูคณะตลกนะฮะ
ขณะเดียวกันพยานของครูปรีชาที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรีก็ยืนยันนะครับว่าจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดเพื่อยืนยันว่าแม่ค้านั้นไม่ได้โกหกไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลและนางลาวัลวิมูลยังคงใช้ชีวิตตามปกติหลังเกษียณอายุราชการมีงานอดิเรกเลี้ยงสุนัขออกกำลังกายทำไร่อ้อยที่อำเภอบ่อพลอยเวลาว่างก็ไปเที่ยวบ้าง
แต่ก็ยอมรับว่ามีเรื่องให้ไม่สบายใจคือคดีหวย สามสิบ ล้าน หลังเกิดเรื่องอาจไม่ได้ใช้เงินมากนัก แต่ทำให้สูญเสียสุขภาพจิต เสียเวลาไปเยอะ
หลังขึ้นศาลมาหลายรอบในคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องมาแล้วสี่ครั้ง
จรูนได้แต่สื่อสารเรื่องราวของตัวเอง
ทนายความไปชี้แจงต่อสาร
ที่สำคัญได้ไปเห็นฝ่ายตรงข้ามให้ปากคำแล้ว
ถึงกับบอกว่าเหมือนไปดูคณะตลก
มันเหมือน เหมือนเล่นตลกอะ
เหมือนไปดูคณะตลกเล่นเข้าใจป่ะ

เรื่องทั้งหมดที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย

หัวอกไหนหัวอกของผมเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว

แต่ตลกคณะนี้มันบังเอิญว่า
มันมีเจ้าใหญ่นายโตเข้าไปเกี่ยวข้อง
ส่วนหนังสือที่ทนายตั้มเขียนขึ้นมาเกี่ยวกับ
เรื่องหวย สามสิบ ล้าน ได้อ่านจนจบแล้ว
รู้สึกเหมือนย้อนเหตุการณ์กลับไปอีกครั้ง
รับรองว่าอ่านสนุกเข้าใจง่าย
แน่นอนว่าหมวดจรูนก็มีส่วนที่ถ่ายทอดเรื่องราว

ส่วนเรื่องคลิปคนก้มเก็บหวย

ว่าให้เปิดเผยออกมาถ้ามีอยู่จริง
เพราะมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ก้มเก็บหวยอย่างแน่นอน
ก็ไม่มีปัญญาหาให้ผมไง ไม่รู้ว่าทนายหรือว่า ฝ่ายตรงข้ามเขามีปัญญามากกว่าอีกหรือไงก็ไม่รู้นะเขาหามาแต่พอขึ้นศาลแล้วก็ไม่มีอีก เห็นว่าให้สัมพงสัมภาษณ์กับนักข่าวว่ามี ทีเด็ด ไม่รู้ว่ามันเด็ดเด็ดแล้วขาดไปเลยหรือเปล่า

ก็ไม่เห็นเจอเลยผมผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
ขณะที่เจ๊เกียวเจ๊พัดและเจ๊บ้าบิน

สลากที่ถูกรางวัลอยู่ในแผงของแม่ค้ากลุ่มนี้

ช่วงแรกถือว่าเสียเวลามาก

ต้องเดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร
ใช้เงินในการเดินทางมากพอสมควร
แต่ตอนนี้ทำใจยอมรับปรับตัวได้

ส่วนคดีความก็ดำเนินไปตามขั้นตอน

เพราะคำใส่ร้ายว่าเป็นขบวนการ
จึงต้องต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของแม่ค้า

สังคมพิพากษาเราทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน

ถ้าคนที่เรียนกฎหมาย
ด้านกฎหมายมาให้ย้อนคิดนิดนึงว่า
ทำไมแม่ค้ายังยืนยันคำเดิม
จริงแล้วถ้าเป็นขบวนการตกหวย
ไปเข้าข้างจรูนไม่ดีกว่าเหรอ

ไปเข้าข้างปีชาทำไม

อันนี้อยากให้สังคมย้อนคิดนิดนึง

ถึงคิวของเจ๊พัดขึ้นสารไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่ ห้า

ทุกคนยืนยันมีความพร้อมที่จะต่อสู้
พร้อมพูดเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
แม้ทุกคนจะอวดอ้างว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นความจริง
สุดท้ายแล้วสารจะเป็นผู้ตัดสิน

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน